คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะแถวแถวพญาไทราชเทวีเนี่ยค่ะ
มีหัวหน้าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ดีเอาปืนยิงใส่เพื่อนร่วมวิน
หกนัดซ้อนเลยนะคะจนเขาเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
ยิงเขาเสร็จก็หนีไปค่ะสุดท้ายเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมา
มามอบตัวกับตำรวจสอนอพญาไทยแล้วตอนมามอบตัวเนี่ยนะ
มีลูกค้าซ้อนจักรยานยนต์มาด้วยแล้วก็บอกลูกค้าว่าพี่พี่ผมขอแวะโรงพักแป๊บนึง
โรงพักปุ๊บไปบอกตำรวจว่าตำรวจครับผมขอมอบตัวผมเป็นคนยิงเพื่อนร่วมวินเอง
แล้วไม่รู้ลูกค้าแล้วไม่รู้ลูกค้าไปไหนยังไงต่อถูกทิ้งไว้ที่โรงพัก
แต่สุดท้ายมอบตัวนะคะตัวคนก่อเหตุอ้างว่ามีปัญหามีปากเสียงกับผู้ตายมานานแล้ว
แล้วเมื่อช่วงเช้าเนี่ยทนไม่ไหวจริงถึงขั้นยิงไปถึงหกนัดเนี่ยค่ะ
สำหรับผู้เสียชีวิตนับถือศาสนาอิสลามก็ทำพิธีฝังภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นายวิเชียนเปลี่ยนสุขอายุสี่สิบปีเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างชุมชนบ้านครัวเหนือ
เป็นผู้รักษาประตูทีมชุมชนบ้านครัวเหนือนี่คือผู้เสียชีวิตนะคะ
ถูกนายสมบูรณ์กิติเจริญสุขอายุห้าสิบห้าปีหัวหน้าวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
วินเดียวกันเลยค่ะเนี่ยยิงเพื่อนร่วมวินตายเมื่อเช้า
ตอนที่ฝังศพผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคุณผู้ชมลูกชายผู้เสียชีวิตอายุแค่สิบเอ็ดขวบนะคะ
ไปดูศพพ่อ แล้วก็ร้องไห้ออกมา ลูกชายถามแม่ก็แบบพ่อเป็นอะไร
เป็นอดีตภรรยาไปแล้วนะคะแต่ก็ถามว่าพ่อเป็นอะไร
แม่ก็บอกแค่ว่าพ่อไม่สบายนอนหลับอยู่เดี๋ยวพ่อก็หาย
แล้วก็กรี๊ดเลยว่าทำไมเราก็บอกว่าป่าไม่สบาย เขาก็เลยบอกว่าทำไมป่าไม่สบายไม่เห็นบอกเขาเลย ใช่ค่ะเขาจะผูกพันกันมาตั้งแต่เล็กๆแล้วเขาจะเลี้ยงของเขามาเขาบอกว่าป่าเขาเจ็บนะป่าเขาไปสบายแล้วป่าเขาจะได้ไม่ต้องทรมานดิวก็ต้องดิปกติเขาเลี้ยงคนนี้มา วก็ทำใจหนูต้องตั้งใจเรียนนะละหมาดให้ป่านะ
แต่หลักฐานมันชัดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ช่วงวินาทีที่นายสมบูรณ์ ขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีนี่ค่ะเห็นว่านายสมบูรณ์คนยิงเนี่ย ขี่หนีไปตามภาพนี้เลย
แล้วสุดท้ายมอบตัวเมื่อตอนเย็นตอนไปมอบตัวอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปอะ
นายสมบูรณ์ก็ขี่รถจักรยานยนต์คันที่หนีพาผู้โดยสารมาด้วยคนหนึ่ง
ผู้โดยสารเป็นผู้ชายอายุเยอะแล้วด้วยครับบอกกับผู้โดยสารว่า
ขอจอดรถแวะโรงพักทำธุระแป๊บนึงนี่แล้วนายสมบูรณ์ก็เข้าโรงพักไปเลยส
พญาไทย ไปกระซิบพนักงานประชาสัมพันธ์นะ ในโรงพักนะ
ผมมาติดต่อเข้ามอบตัวครับผมเป็นผู้ก่อเหตุ
ทีนี้ค่ะก็ต้องมีการสอบปากคำนายสมบูรณ์นะคะ
นายสมบูรณ์สารภาพว่าทะเลาะกับผู้ตายมาหลายครั้งทะเลาะกันมาหลายปีแล้ว
เขาก็อ้างว่าผู้ตายชอบหาเรื่องทะเลาะหาเรื่องทะเลาะโดยไม่รู้สาเหตุ
บางครั้งเนี่ยผู้โดยสารตำหนิผู้ตายเรื่องของการขี่รถจักรยานยนต์ไม่สุภาพ
ตัวเขาเองเป็นหัวหน้าวินก็เตือนแต่เขากลับถูกผู้ตายด่ากลับ

จากการสอบถามเพื่อนที่ขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่เห็นเหตุการณ์
เขาก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นปากซอยชุมชนประวัติศาสตร์บ้านครัวเหนือ
แขวงและเขตราชเทวีเมื่อช่วงเช้าอะนะคะ
คือระหว่างที่นายสมบูรณ์ผู้ก่อเหตุจอดรถอยู่ที่ท่าวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
นายวิเชียนผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าผู้ตายขี่มาคล้ายจะชนนายสมบูรณ์
นายสมบูรณ์ก็ตกใจ ก็ถามผู้ตายว่า จะขี่รถชนใช่ไหม
ผู้ตายก็จอดรถแล้วก็กระโดดถีบนายสมบูรณ์ก่อน
อันนี้เพื่อนร่วมวินที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้
แล้วก็พูดว่าเนี่ยหลายทีแล้วนะแต่ก็พูดกันหยาบอะนะคะ
ต่อยกันเลยค่ะเพื่อนวินคนอื่นอื่นก็ช่วยห้ามนะคะ
แต่ทั้งคู่ต่อยกันเสร็จยังท้าทายกันต่อ
เหมือนกับว่าเออเดี๋ยวจะกลับไปเอาอาวุธจากบ้านนะแล้วเดี๋ยวมาสู้กันใหม่
แล้วต่างคนก็ต่างไปขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านไปจริง
ไปชั่วโมงนึงอ้าวกลับมาพร้อมอาวุธจริง
คือนายสมบูรณ์คนก่อเหตุเนี่ยไปจอดรถจักรยานยนต์รอผู้ตายหน้าปากซอยนะคะ
พอผู้ตายขี่มาถึงก็จอดเปิดเบาะเหมือนจะหยิบอะไรออกมาก็ไม่รู้
นายสมบูรณ์พกปืนมาด้วยยิงใส่ก่อนเลยเพราะไม่รู้ว่าผู้ตายเปิดเบาะจะหยิบอะไร
ยิงใส่ชายโครงซ้ายนายวิเชียนก็ล้มแล้วก็ยกมือไหว้ด้วยนะคะ
บอกว่าขอโทษขอโทษยอมแล้วแต่ตัวนายสมบูรณ์ยังไปกระทืบหัวเขาอีกอะค่ะ
เตะหัวจนหมวกกันน็อกหลุด แล้วเอาปืนจ่อยิงซ้ำที่หัวนั่นไง
โอ้โหยิงไปแบบหกนัดน่ะ จนเขาเสียชีวิตแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
นายวิเชียนถูกยิงที่ชายโครงซ้ายนัดหนึ่งนะคะ ที่ศีรษะสี่นัดนะคะที่หลังหูขวาอีกนัดหนึ่งรวมแล้วหกนัดเลย
นางมาลัยพันธ์สยามคนที่วิ่งเข้าไปช่วยวิ่งเข้าไปห้ามเล่าให้ฟังว่านายสมบูรณ์ถือปืนมายืนรอด้วยแบบโอ้โหหน้าตาเนี่ยโกรธมาก
แล้วเหมือนกับมือจับปืนที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงเอาไว้ตลอดเวลาค่ะพอผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าปากซอยปุ๊บ
นายสมบูรณ์เดินไปหาปั๊บ ตัวนางมาลัยพันธ์บอกว่าพยายามดึงแขนนายสมบูรณ์แล้วบอกให้หยุดนะคะ
พยายามจะห้ามแล้วแต่นายสมบูรณ์ไม่ฟัง
ให้ออกมาวิ่งเพื่อที่ว่าทำมาหากินด้วยกัน

ผู้ตายเขาแบบจิตจะร้อนหน่อย
พอพอเขาแบบคิดอะไรมากปุ๊บเขาจะหาเรื่องกับพี่คนนี้

คนดี หาเรื่องก่อน

บูรณ์คนก่อเหตุนะครับที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่สอบถามคนในชุมชนนะครับ
บอกว่าน่าจะมาจากเรื่องการขี่วินจักรยานยนต์รับจ้างด้วยกันนี่แหละ
วินที่ทั้งคู่ขี่กันอยู่เนี่ยเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างบ้านครัวเหนือ
มีทั้งหมดสิบสองคันสิบสองคนนะฮะนายสมบูรณ์ผู้ต้องหาเป็นหัวหน้าวิน
ในสิบสองคนนี้มีเก้าคนที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามระเบียบของกรมการขนส่งทางบก
ก็คือมีเสื้อวินนะฮะ แล้วมีสามคนไม่มีเสื้อวิน
ก็คือมาขี่แบบวินเถื่อนผู้ตายก็เป็นหนึ่งในสาม
แต่ว่าวินนี้เขาก็ให้ขี่ได้นะครับแต่ว่าที่ผ่านมามันมีปัญหาก็คือ
ตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยต้องคอยตักเตือนผู้ตายเรื่องมารยาทในการขี่วินรถจักรยานยนต์
เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นหัวหน้าวินไงค่ะทีนี้ผู้ตายเขาก็เป็นคนที่มาขี่วินแบบ
ไม่มีเสื้อไม่ได้ลงทะเบียนก็ต้องคอยตักเตือนทีนี้มันก็เลยเป็นปัญหากันเรื่อยมา
ลูกสาวคนโตของผู้ตายบอกว่าที่ผ่านมาพ่อไม่เคยเล่าถึงความบาดหมาง
ระหว่างตัวพ่อกับผู้ต้องหาเลยนะ แล้วตัวคนก่อเหตุเนี่ยก็คือนายสมบูรณ์เนี่ย
ก็เห็นลูกสาวของผู้ตายมาตั้งแต่เด็กตอนที่เธอยังเด็กเวลาพ่อไม่ว่างไปส่งโรงเรียน
ก็มีนายสมบูรณ์นี่แหละที่จะมาขี่จักรยานยนต์พาไปส่ง ค่ะ
รู้จักกับคนร้ายที่ก่อเหตุไหม รู้ค่ะตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
ก็อยู่ในซอยบ้านเดียวกันค่ะ ค่ะคุ้นเคยกันดีค่ะ คุ้นเคยกันดี
ไม่คิดค่ะเพราะว่าหนูก็ตอนไปโรงเรียนเวลาคุณพ่อแบบติดลูกค้าอย่างเงี้ย

จะไปส่งที่โรงเรียนตลอดค่ะแม่ไอ้นี่ตกใจค่ะพี่กระทันหันเกินไปอะรับไม่ได้
ก็อยากให้เขาอยู่ ดูแลหนูเหมือนเดิมแค่นั้น แค่นั้น
นายสมบูรณ์ผู้ต้องหาในอายุห้าสิบห้านะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้เจอพี่ชายของเขาพี่ชายอายุ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเราแบบบอกแบบบอกทั้งน้ำตา
บอกว่าเสียใจมากที่น้องชายมาก่อเหตุแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุน้องยังซื้อข้าวมาให้กินอยู่เลย
พอซื้อข้าวมาให้ก็เห็นขึ้นไปบนบ้าน

แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นผู้ตายเคยบุกมาทำร้ายร่างกายน้องชายถึงที่บ้านมาแล้ว
สงสัยมีเรื่องว่าเช้าเราขึ้นมาเอาปืนนี่แหละ อ๋อเข้ามาเอาปืนก่อนใช่ไหมครับ มาเอาปืนไงแล้วก็ไป ต่อยแล้วเนื้อแล้วนี่เมาแล้วชอบมาเตะเขาตีเขา ครับ อืมครับ หมกประจำเลย อ๋อเหมือน

เออเมามาทำร้ายประจำ นายวิเชียนผู้ตายนี่เขาเป็นนักฟุตบอล

เพื่อนบอกว่าเมื่อวานนี้ยังเล่นฟุตบอลกันอยู่เลย

ให้ผู้ตายเนี่ยมาเป็นผู้รักษาประตูให้
ก็มีเบี้ยเลี้ยงนัดหนึ่งก็ห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับ

ถือว่าเป็นฝีมือดีเลยไหมครับพี่ โอ้เหนียว

เป็นนักบอลเดินสายเตะทั่วไปครับ
ก็มีค่ารถค่าน้ำมันอะไรก็ จะจะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นให้
ผมก็จะใช้บริการเขาตลอดเพราะว่าเขาเป็นผู้สาธุที่ดี

เขาเล่นในลีกไหนบ้างครับพี่หรือว่ายังไง เขาเคย

นายสมบูรณ์ผู้ก่อเหตุตำรวจก็ ควบคุมตัวเอาไว้ที่ห้องขังสอนอพญาไทนะคะ
ก็จะมีการฝักขังสารอาญารัชดาพรุ่งนี้ช่วงเที่ยง
ทางเจ้าตัวประสงค์ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหานักเลยค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
โดยไม่ได้รับอนุญาตที่เข้าข่ายไตรรองไว้ก่อน
เพราะว่าทะเลาะกันเสร็จกลับบ้านไปหยิบปืน
ปืนมาเพื่อจะมายิงอย่างนี้
แล้วยิงเขานัดหนึ่งเขาก็ถึงขั้นร้องขอชีวิตแล้ว